พิธีพระทานเพลิงศพผู้ที่สูญเสียจากเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพู สามสิบหก ศพในวันพรุ่งนี้
มีอยู่สามวัดนะครับที่จะมีพิธีนะครับ
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าแต่ละวัดนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ซึ่งจะประกอบพิธีพร้อมกันในเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
วันอังคาร สิบเอ็ด ตุลาคมวันพรุ่งนี้นะครับ
ประกอบด้วยวัดเทพมงคลพิชัยมีร่างผู้เสียชีวิตที่ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่หกศพ
วัดศรีอุทัย มีผู้เสียชีวิตตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่สิบเอ็ดศพ
และวัดราชสามัคคีตั้งบำเพ็ญกุศลสิบเก้าศพรวมสามสิบหกศพนะครับ
พิธีจะเริ่มตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาพระสงฆ์สิบรูป
จะเจริญพระพุทธมนต์และมีการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน
ก่อนจะมีการถวายพระทหารเพล
จากนั้นเวลาสิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีพระสงฆ์สิบรูป
จะเริ่มสวดมาติกาบังสุกุล และเข้าสู่พิธีพระราชทานเพลิงศพ
โดยวันพรุ่งนี้นะครับหลังเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
พร้อมกับคณะรัฐมนตรีจะเดินทางไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
โดยเวลา สิบหกนาฬิกานายกรัฐมนตรีจะร่วมพิธีพระชาญเพลิงศพ
ที่วัดราชสามัคคี ส่วนที่วัดศรีอุทัย นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ จะร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับ
และวัดเทพมงคลพิชัยมีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา
รองนายรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
และคณะร่วมพิธีพระชธานเพลิงศพ
สำหรับวัดศรีอุทัยที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพสิบเอ็ดศพ
จะทำพิธีชะปนกิจด้วยเตาเผาไฟฟ้าเก้าศพ
หลังพิธีพระชธานเพลิงศพในเวลา สิบหกนาฬิกา
ส่วนอีกสองศพจะไปทำพิธีชาปนกิจที่วัดป่าสันติธรรม
ที่ตะบนโนนเมืองอำเภอนากลางอีกหนึ่งศพทำพิธีชาปนกิจที่วัดบ้านสว่างอำนวย
ตำบลนาคำไฮ อำเภอเมืองอุดรธานี ที่วัดราชสามัคคีหลังพิธีพระราชทานเพลิงศพ
จะมีพิธีชาปนกิจจริงทั้งสิบเก้าศพ ด้วยเชิงตะกอนเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับ
ในจำนวนนี้สิบเก้าศพเป็นเด็กเล็กและอีกหนึ่งศพเป็นครูพี่เลี้ยงนะฮะ
ค่ะ เป็นคุณแม่กับลูกในท้องนะครับ
วัดเทพมงคลพิชัยที่มีร่างผู้เสียชีวิตหกศพมีพิธีชาปนกิจที่เชิงตะกอนวัด
หลังพิธีพระชาญเพลิงศพทั้งหมดสามศพอีกสามศพญาตินำไปทำพิธีชาปนกิจเอง
โดย สิบสาม ตุลาคมจะทำพิธีชาปนกิจที่วัดมัชชิมาโพธิการามตำบลกุดแห่สองศพ
และวันที่ สิบสอง ตุลาคมทำพิธีฌาปนกิจที่วัดหนองแก่น้อยอีกหนึ่งศพนะครับ